แต่สำหรับหนุ่มคนนี้ค่ะพี่ก๊อฟฟักกิ้งฮีโร่บอกเลยว่าจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ย
ทำให้เขางานหดงานหายไม่มีงานเลยแต่เขาสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
หันมาจับธุรกิจหมูปิ้งค่ะคุณผู้ชมขายดิบขายดีนะคะ
จนมีสาขาเยอะแยะมากมายแต่บางสาขาก็เจ๊งบ้างกำไรบ้างนะคะ
ก็ค่อยปรับปรุงกันไปจนตอนนี้รายได้อยู่ตัวแล้ว
แล้วก็มีเงินจุนเจือครอบครัวรวมไปถึงลูกน้อง
ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับตรงนะคะว่าช่วงนี้เนี่ย
ในวงการบันเทิงมันน้อยน้อยที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้
ก็เลยต้องมีแผนสำรองไว้เยอะ
ล่าสุดเตรียมผุดโปรเจกต์สร้างโรงงานผลิตหมูปิ้งมาซะเลยค่ะ
แถมยังเตรียมเปิดตัวธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้า
และสนิเกอร์หรือว่าขายรองเท้านั่นเอง
ซึ่งโปรเจกต์เหล่านี้จะเกิดขึ้นภายในปีนี้นะคะ
โอ้โหปังขนาดนี้เรียกเสี่ยก๊อฟได้หรือยังไปฟังกันหน่อยจ้า อย่าเรียกว่าประสบความสำเร็จเลยครับ คิดไหมว่าเราจะมาทำอาชีพนี้ก็ไม่เคยคิดมาก่อน มีโครงการอีกเพียบเลยครับ ตอนนี้ก็คือ แจ่วปลาร้าก็กำลังจะทำขายอยู่นะครับ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ sneaker ครับรองเท้า แล้วงานร้องเพลง มันยังไม่มีไงครับพี่ อะไรที่ทำได้ก็ทำไปก่อนนะครับ โชว์ปุ๊บแล้วก็ว่างไป
นะครับว่างที่สุดตั้งแต่เป็นศิลปินแต่สิงหาคมเนี่ยมีงานอยู่สามวันนะฮะ
ก็เลยคิดว่าเออก็คงต้องทำธุรกิจยาวแล้วแหละ
ก็พออยู่ได้ครับคือตอนนี้ก็พอมีหมูปิ้งมาเนี่ย
เงินเดือนน้องเราอะไรถามว่าลำบากไหม
ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากกว่าเฮียนกหมูปิ้งนะครับ
ก็บอกว่าถ้าเกิดอยากให้รอดให้ได้ในธุรกิจนี้

รองเท้าเนี่ยอาจจะปลายปีครับ
ก็ต้องรอดูนะว่าแต่ละธุรกิจที่พี่ก๊อฟเขาวางเอาไว้เนี่ย
ประสบความสำเร็จเหมือนหมูปิ้งของเขาหรือเปล่า
แต่บอกเลยว่าหมูปิ้งของเขาเนี่ยอร่อยจริงแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
ใช่ค่ะแหมใครไม่มีตังค์ก็พี่ก๊อฟให้ทานฟรีด้วยนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะ